เรื่องนี้นะคะก็ต้องขยายผลต่อเตยสาวท้องทิพย์อะค่ะ คงไม่ต้องเล่าย้อนอะไรไปมากมายเพราะว่าคุณผู้ชมตามข่าวนี้กันอยู่แล้วนะคะ ครับ
เธอก็กุเรื่องขึ้นมาว่าเธอท้องไปฝากท้องโรงพยาบาลไปทำคลอดโรงพยาบาลทำศพลูกเธอหายอะไรแบบเนี้ย
สุดท้ายเธอยอมรับว่าเธอโกหกวันนี้เธอแถลงข่าวนะคะเธอแถลงข่าวเธอบอกว่าเธอขอโทษที่เธอกุเรื่องขึ้นมา
คือมันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดคือเธออ้างว่าพอมันเริ่มต้นโกหกไปแล้วมันหาทางลงไม่ได้
ไปเรื่อยเลยมันก็เลยต้องโกหกไหลไปไหลไปไหลไปเรื่อยจนถูกจับโป๊ะจนถูกดำเนินคดีนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นความผิดแจ้งความเท็จนะคะ
ใช่ครับ คุณผู้ชมคะเธอแถลงแบบนี้เตยกับนัทสามีนะคะ แถลงข่าวเปิดใจยอมรับว่าแต่งเรื่องขึ้นมาทั้งหมด ครับ
อืม เธอบอกว่าเธอทำคนเดียวนะสามีไม่รู้เรื่องด้วยคนรอบข้างไม่รู้เรื่องด้วยเธอบอกแบบนี้นะคะ เธอเคยท้องจริงๆ เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ครับ
พอมาเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เธอแท้งเพราะเธอมีเพศสัมพันธ์กับสามี ก้อนเลือดหลุดออกมาสองก้อน
ตอนนั้นยังไม่มีลักษณะเป็นเด็กทารก เธอก็เลยคิดว่าสงสัยเธอท้องลูกแฝดแน่ๆเลย แล้วเธอก็แท้งก้อนเลือดหลุดออกมาสองก้อนครับ
หลังจากแท้งลูกเธอไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้ไปขูดมดลูกไม่ได้ไปตรวจร่างกายเธอก็ปิดเอาไว้เพราะกลัวสามีจะรู้ความจริง
เธอบอกว่าเธอโกหกแม้กระทั่งสามีเธอเองเธอไม่กล้าบอกสามี หลังจากนั้นเธอก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกสามีเพราะว่าสามีอยากมีลูกมาก
กลัวว่าถ้าบอกความจริงกับสามีสามีจะเสียใจกลัวว่าสามีจะทิ้งเธอไป เธอเลยพอเริ่มกุเรื่องเริ่มโกหกมันไปต่อไหลไปต่อสร้างเรื่องต่อทำเป็นเหมือนว่ายังท้องอยู่อ่า
ทำทีว่าให้สามีไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจท้อง แล้วไปหาภาพอัลตราซาวด์เด็กจากอินเทอร์เน็ตนะคะ
ถ่ายคลิปตอนที่ลูกดิ้นลงโซเชียลมีเดียนะคะ ส่วนคลิปที่เอาไปลงเป็นคลิปก่อนหน้าที่จะแท้งลูกเธอยืนยันแบบนี้นะ ครับ
เราเห็นคลิปในโซเชียลเธอจะถ่ายแล้วก็ลูบท้องอะไรแบบเนี้ย เธอบอกว่าตอนนั้นคือเธอเคยท้องจริงๆแต่เธอ ยังไม่ได้แท้ง
เดือนพฤษภาคมค่ะเธอไปรักษาตัวด้วยอาการปีกมดลูกและอุ้งเชิงกรานอักเสบ
ซึ่งคาดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอท้องบวม เหมือนคนท้อง ครับ
ส่วนสาเหตุที่ทุกคนบอกว่าแล้วทำไมท้องบวมพอไปจับแล้วเหมือนมีเด็กในท้องดิ้น
เธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ไปทำอะไรให้มันแปลกเนี่ยจับแล้วเหมือนมันดิ้น
ส่วนบีบน้ำนมใส่ถุงแช่เอาไว้ เตรียมเอาไว้เพื่อที่จะโกหกต่อ
ตอนแรกตั้งใจจะโกหกต่อไปเรื่อยวันที่ไปรับศพลูกชายจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปที่วัดวางแผนเลย
ห่อศพลูกวางแผนในร้านกาแฟเลยเดี๋ยวเราให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
อันนี้ถุงนมที่เตรียมเอาไว้เตรียมเอาไว้โกหกต่อ แช่ไว้เลย คือเตรียมทุกอย่างเพื่อที่จะโกหกไปเรื่อย โอ้ยนี่เตรียมเป็นถุง อ่า
เธอบอกว่าวางแผนเดี๋ยวเราให้ดูภาพนะคะแต่เล่าให้ฟังก่อนว่ามันจะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่ง
เธอบอกว่าเห็นมันเงียบดีเธอเลยเตรียมเลยเตรียมผ้ามาเป็นผ้าขนหนู
เธอก็บอกว่าเตรียมมาม้วนเอาไว้อะแล้วก็อ้างกับสามีกับคนในครอบครัวว่าเนี่ยเธอรับศพลูกมาแล้วนะ
นี่ค่ะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด นี่นะคะเธอบอกว่ามันเป็นมุมเงียบเห็นไหมคะเธอก็นั่งแล้วเดี๋ยวเธอจะมีแบบเหมือนเตรียมผ้ามาแล้วอะ
เตรียมผ้ามาแล้วก็ม้วนให้ดูเหมือนเป็นแบบห่อศพเด็กอะค่ะ
ตอนนั้นบอกสามีว่าโรงพยาบาลบอกให้มารับหนึ่งในลูกแฝดที่เสียชีวิต
นี่เธอเอาผ้าขนหนูออกมาแล้ว แต่สามีไม่ต้องลงหรอกขับรถวนรอก็พอ แล้วเธอก็เข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเธอไปรับศพลูกเอง
ใช่เธอบอกว่ามันเงียบดีมันน่าจะไม่มีคนเห็นเห็นไหมคะเตรียมมาอย่างดีทุกอย่างเลยอะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายนะเธอก็เนี่ยเตรียมผ้าขนหนูมาแล้วก็ห่อให้ดูเหมือนแบบห่อศพ

แล้วเธอก็บอกกับสามีและคนในครอบครัวว่าเปิดดูไม่ได้นะ
เปิดดูหน้าของศพลูกไม่ได้นะโรงพยาบาลบอกว่าศพติดเชื้อ
คนในครอบครัวก็เชื่อโควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วยก็ไม่ได้เปิดดู
ทีนี้ค่ะพอเปิดโลงแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีศพเด็กอยู่ในโลงแล้วเธอร้องไห้อะ
ร้องไห้แบบหนักมากจนคนสงสารถ่ายคลิปแล้วก็มาโพสต์จนเรื่องมันแดงนึกออกปะคะ
คลิปนี้ค่ะก็เลยถามว่าโอ้โหแล้วทำไมคุณร้องไห้ได้ขนาดนั้นน่ะ
เสียใจว่าอุ้ยศพลูกหายเธอบอกว่าไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจที่ศพลูกหายเพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าเธอโกหก
ที่เธอร้องไห้ได้แบบโอ้โหเหมือนจริงสมจริงสมจังขนาดนั้นเพราะกลัวเรื่องแดง
คือตอนนี้มาถึงวัดเนี่ยหลวงพ่อท่านถามสับปะเลอ ว่าเอาสายสิญจน์พันแขนเด็กหรือยัง ค่ะ
ใช่ค่ะ สับปะเลอบอกยังไม่ได้พันครับ ตัวเธอบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องพันแต่พระบอกไม่ได้ต้องพันก็เลยต้องเปิดไงฮะ
เปิดห่อผ้ามาเอ้า เลยต้องเปิดตอนแรกเธอกะว่าคงเนียนไปแล้วอะแต่พระท่านทักขึ้นมา
คือผมยังคิดอยู่นะคุณเขียนมาสอนเพราะเธอบอกเธอมีลูกแฝดค่ะโรงพยาบาลบอกตายคนนึงค่ะ
เอาแล้วสมมุติเนี่ยถ้าวันนี้เขาเผากันเรียบร้อยอืมแล้วอีกคนนึงเธอจะว่ายังไงใช่ไง
เธอจะไปหาจากไหนเด็กอีกคนนึงที่ว่าลูกแฝดยังอยู่โรงพยาบาลอีกคน
บอกว่าที่เธอร้องไห้สมจริงสมจังตามคลิปนี้เพราะเธอกลัวเรื่องแดงแล้วตอนนั้นยังหาทางลงไม่ได้
ไม่รู้จะลงยังไงจะจบเรื่องยังไงนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะ เธอก็แถลงต่อว่าแล้วสาเหตุที่ไปร้องเรียนโรงพยาบาลว่าทำศพลูกเธอหาย
และไปออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัยเธอกล้าทำได้ยังไง

ถ้ากล้าทำได้ยังไงเธอบอกว่ามันก็ไหลไปตามน้ำอะ

เธอเลยบอกว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยไหลไปตามน้ำ
ยืนยันว่าที่ไปร้องเรียนกับโรงพยาบาลไม่ได้มีเจตนาจะไปเรียกเงินจากโรงพยาบาลนะ
แต่มันเป็นการโกหกแบบเฉพาะหน้า วันต่อวันโกหกไปเรื่อยไม่ได้วางแผนไม่ได้เตรียมเอาไว้ก็โกหกไปเรื่อย อืม
หาทางลงไม่ได้ เธอยอมรับว่าที่เรื่องบานปลายมาจนถึงตอนนี้ก็เพราะว่าคิดไม่ทันเลยโกหกไปเรื่อย

ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วยที่เราเคยเล่าให้ฟังว่า
โรงพยาบาลเขาบอกว่าเขากระทบเยอะมากนะ
เรื่องของการฉีดวัคซีนเรื่องของอะไร
ญาติพี่น้องก็เห็นใจเนี่ยช่วยกันประคองว่าโอ้โหตายแล้วเนี่ยเพิ่งคลอดมาเนี่ย
คุณผู้ชมคะ เธอก็เลยบอกว่าสุดท้ายแล้ว ครับ
รับผลที่เกิดขึ้น ทั้งเรื่องถูกโรงพยาบาลแจ้งความดำเนินคดี
ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามีที่ไม่รู้ว่าสามียังจะคบกับเธอต่อหรือเปล่า
อาจจะต้องเลิกรากันอะเธอเลยบอกว่าอยากขอโทษสังคม
แล้วก็ขอโทษสื่อมวลชนด้วยที่ออกมาช่วยเหลือเธอกันในช่วงแรกอะค่ะ
หนูโกหกทั้งพี่นัททั้งคนรอบข้างทุกคนทั้งทางครอบครัวหนู
ครอบครัวพี่นัทคนรอบข้างพี่นัทเพื่อนพี่นัทแม้แต่ตัวพี่นัทเองหนูก็โกหก
ก็คือโกหกหมดทุกคนเลย ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยแม้แต่คนเดียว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
ก็ไม่ได้หวังเรื่องเงินแต่ก็คือมันคิดออกมาเองอะพี่คิดแล้วก็ทำออกมาเอง
ที่หนูทำไปเนี่ยคือไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้มันจะทำให้เรื่องใหญ่โตวุ่นวายและเดือดร้อนกันแบบนี้ค่ะมัน
มันไปขนาดนี้แล้วอะพี่หนูก็เลยแบบจะไปหยุดมันยังไงจะทำยังไงให้เรื่องมันจบ
หนูก็เลยแบบเหมือนตามน้ำไปเลยอะพี่ขอโทษจริงทางโรงพยาบาลทุกคนสังคมคนรอบข้าง
ไม่ว่าจะเป็นพี่ไลฟ์สดที่โพสต์ที่ด่า ต่างพวกพี่สื่อข่าวอะไรพวกนี้ค่ะพี่

เลยค่ะทุกคนเลยค่ะพี่ต้องขอโทษจริงจริงคือผิดพลาดไปแล้วอะ
หนูไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะครับนี่ก็คือการแถลงชี้แจงของเธอ
นะคะ ทีนี้ค่ะตัวสามี ในนัทนะคะ ก็บอกว่าตอนที่รู้ว่าภรรยาท้อง
เนี่ยนะดีใจมาก เพราะว่าเขาก็มีแฟนมาหลายคน ไม่เคยท้องจนเพื่อนเพื่อนอะ
สงสัยว่าเอ๊ะเป็นหมันหรือเปล่าแล้วตอนที่จับท้องภรรยามันก็เหมือนกับลูกดิ้นจริง
แต่หลังจากที่ภรรยาบอกว่ามีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ตอนที่ท้องประมาณสักสี่เดือนเนี่ยนะครับ
ในนัทบอกว่าผมก็ไม่กล้ามีความสัมพันธ์กับภรรยาเลยนะ
ไม่กล้านอนใกล้เลยนะจริงแล้วอะตัวเองเป็นคนนอนดิ้น
ก็กลัวกลัวว่านอนดิ้นแล้วจะไปแบบกระทบกับภรรยาทำให้ภรรยาแท้งลูก อืม
แต่ก็รู้ว่าภรรยาไปหาหมอภรรยาบอกว่าลูกปกติดี ครับ
ก็ยืนยันว่าผมไม่ได้รู้เห็นเลยจริงกับสิ่งที่ภรรยาสร้างเรื่องขึ้นมา
ส่วนประวัติฝากท้องของภรรยาผมก็ไม่เคยเห็น รู้แค่ว่าภรรยามีสมุดสีชมพู
ก็เลยยืนยันกับสื่อมวลชนไปก่อนหน้านี้ยืนยันไปว่าภรรยาผมท้องจริง
มีสมุดฝากท้องจริงเพราะผมไม่รู้ผมก็เชื่อตามที่ภรรยาบอก
ส่วนพัฒนาการของลูกผมก็ไม่เคยถามภรรยาเพราะผมเชื่อใจเขา
เพราะเห็นว่าภรรยาเคยมีลูกมาก่อนกับสามีคนก่อนหน้านี้ครับ
ก็เลยมั่นใจว่าภรรยาจะดูแลลูกได้ก็เลยไม่ถามอะไรไว้ใจมาก
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจมากที่รู้ว่าภรรยาโกหกอะค่ะ
ในนัทบอกว่าหลังจากนี้ถ้าคดีความต่างจบเนี่ยนะ
ผมจะแยกทางกับภรรยาอย่างเด็ดขาด จะเลิกเลยนะคะ เลิกเลยนะ
ในนัทบอกผมจะเลิกเลยนะคะเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ทางครอบครัวของฝ่ายชายของคุณนัทเขาบอกก็รับไม่ได้เหมือนกัน
ก็คงต้องต้องห่างกันไปครับเพราะว่าทางทางทางครอบครัวหรือว่า
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเขาก็เหมือนที่ทุกคนคิดนะครับ
ก็ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะไอ้นี่ต่อนะครับสารสัมพันธ์ต่อครับก็ตามนั้นนะครับ
ถามว่าความรักลงเหลืออยู่ไหม มันก็ มันก็ต้องมีมีอยู่บ้างนะพี่
แต่เพราะว่าเราก็เรื่องนี้ถ้าเขาบอกเราตรงตั้งแต่แรกเนี่ย
ก็ไม่โกรธเขาหรอกใช่ไหมครับเราได้ดูแลเขารักษาเขานะครับ
แต่คือทีนี้เขาก็ไม่ได้บอกเราเลย ต้องขอโทษ ทางทางทุกๆสำนักข่าวทางผู้ใหญ่
ทุกคนที่ที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับ
ก็ต้องขอโทษเขานะครับส่วนที่ส่วนส่วนที่ว่าเขาจะดำเนินการยังไง

เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันใช่ค่ะวันนี้มีการเปิดเผยหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่ง
อย่างที่ท่านชมเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันที่เกิดเหตุ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นะฮะเตยวัย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปี
บอกสามีไปรับศพลูกกันเนี่ย
แต่ว่าขับรถวนรอข้างนอกกันแล้วกัน เดี๋ยวไปรับคนเดียว
เข้ามาในร้านกาแฟแห่งนี้ เอาผ้าที่เตรียมมาพันพัน แล้วก็อุ้มเดินออกไป ใช่
รออยู่ที่ถนนข้างโรงพยาบาล ซึ่งจะมี หญิงสาวอีกคนหนึ่งที่มาเป็นเพื่อนเนี่ย ยืน รอสามีวนรถมารับ ค่ะ
ยืนรออยู่ข้างนอกนะฮะ พอ ออกไปข้างนอกเนี่ยเนี่ยแล้วก็บอกสามีว่านี่ไงลูก
บอกว่าเปิดไม่ได้นะโรงพยาบาลห้ามเปิด มีเรื่องของการติดเชื้อ คือถึงขั้นนิมนต์พระมาด้วยนะครับ
วันนั้นเนี่ยนิมนต์พระนั่งมาบนรถด้วยนะฮะ พระท่านหลวงพ่อวันนั้นเราก็ไปสัมภาษณ์ท่านมา
ท่านก็บอกว่าทีแรกอัตมาก็จะลงไปด้วยก็ยังรู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน
ปกติเนี่ยเวลามีผู้เสียชีวิตแล้วญาติพี่น้องเขานิมนต์พระให้มารับศพ
ก็จะไปที่ห้องดับจิต แล้วพระก็จะไปทำพิธีให้ จุดธูปหรือว่าผูกสายสิญจน์อะไรก็แล้วแต่ ค่ะ
แต่แม่เคสนี้แปลกนะแม่ของเด็กที่ลูกเสียชีวิตเนี่ยบอกว่าไม่ต้องลงไปหรอก
ให้รอกันที่รถ พอขึ้นมาถึงรถ จะขอผูกสายสิญจน์ แม่ของเด็กบอกไม่เป็นไรผูกแล้ว
พระท่านบอกว่าได้ยินพ่อเด็กที่เป็นคนขับรถบอกว่าขอดูลูกหน่อย
แต่เมียเนี่ยบอกว่า เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เปิด เขากลัวติดเชื้อ
พอไปถึงวัด เอาศพใส่โลงหลวงพ่อท่านบอกท่านขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
พอท่านเดินออกมาตรงจุดลงศพท่านก็เลยถามสับปะเหลอว่ามัดสายสินที่แขนเด็กหรือยัง
ท่านยืนยันว่าต้องมัดสายสินที่แขนเด็ก
เนี่ยฮะ ทีแรกเนี่ยส่งสายสินให้ให้ไปมัดคือตัวตัวของแม่เด็กเขาก็ทำเหมือนกับมัดมัดมัด
ท่านบอกท่านก็ไม่เห็นว่ามัดยังไง เพราะว่าเขาไม่ยอมเปิดให้ดู
พอเสร็จเรียบร้อยจะทำพิธีจริงถามสับปะเลอสับปะเลอบอกยังไม่ได้มัด
ท่านก็เลยบอกเอางั้นเปิดโลงก่อนต้องมัดก่อน
ปรากฏว่าก็เนี่ยฮะโป๊ะแตกความแตก
นี่คือหลักฐานที่เธออยู่ในร้านกาแฟตรงนี้ในโรงพยาบาลเนี่ย
โรงพยาบาลเจ้าพญายมราช ห้านาทีนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายแล้วก็ออกไปด้านนอก ถ้าด้านนอกเนี่ย
มันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่นอกโรงพยาบาลนะฮะ
จะเห็นว่าเธอเดินออกมาแล้วก็อุ้มอยู่ อุ้มเหมือนอุ้มเนี่ยฮะตรงนี้ฮะ
เนี่ยโทรบอกสามีแล้วบอกได้ศพลูกมาแล้วนะ
ขับรถมารับได้แล้วสามีวนอยู่รอบโรงพยาบาล
แล้วเธอก็อุ้มอยู่เนี่ยฮะก็คือผ้าขนหนูนั่นแหละ ใช่
ห่อผ้าขนหนูนั่นแหละอ้าวเนี่ยฮะหลักฐานที่โรงพยาบาลเขาบอก
มีกล้องวงจรปิดเยอะแยะไปหมดเลย ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของคดีความกันหน่อย
เพราะว่าไม่ใช่แค่โกหกออกมาขอโทษแล้วเรื่องมันจะจบนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยมีผู้เสียหาย
แม้กระทั่งตำรวจเองตำรวจเองก็เป็นผู้เสียหายเพราะคุณไปโกหกเขา

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนัทกับเตยสองสามีพระยาคู่นี้นะคะ
ถูกตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีนำตัวไปสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาฐานแจ้งความเท็จนะคะ
เพราะว่าเตยเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจไปกล่าวหาโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชว่าทำศพลูกหาย
จนเป็นกระแสเป็นข่าวเนี่ยแหละค่ะเตยบอกว่า ไม่ได้รู้สึกกังวลที่ต้องถูกดำเนินคดี
หลังจากมารับทราบข้อกล่าวหาก็จะไปขอโทษกับโรงพยาบาล ใช่ค่ะ อันนี้ตอนเช้านะฮะ
ตำรวจเนี่ยแยกสอบนะคะ แยกสอบทั้งนัททั้งเตยเนี่ย
สามีพระยาคู่นี้แยกคุย ทีนี้ค่ะคุยกันได้สักประมาณสี่สิบนาที
รับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อย เตยบอกอีกทีว่าอ้าวเริ่มเครียดแล้ว
ครับตอนแรกไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ตอนนี้เริ่มเครียดแล้วแต่ก็ยืนยันว่า
สามีกับคนรอบข้างไม่รู้ไม่เห็นเธอคนเดียวนี่แหละที่สร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมด
ส่วนเรื่องท้องเธอก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะก่อนที่จะแถลงเมื่อสักครู่นี้
เธอก็ย้ำกับตำรวจตั้งแต่ที่โรงพักแล้วก็ย้ำกับนักข่าวบอกว่า
เธอเคยท้องจริงท้องสี่เดือนแล้วแท้งสาเหตุก็คือมีเพศสัมพันธ์ตอนท้อง
เลือดออกมาเป็นก้อนเลือดสองก้อนก็เลยทำให้คิดว่าตัวเองมีลูกแฝด
ก็เรียกให้สามีดูก้อนเลือดนั้นด้วยนะ แต่สามีไม่รู้ว่ามันคือการแท้งเลือด ครับ
แท้งลูกคิดว่าเป็นเลือดที่ออกมาหลังจากมีเพศสัมพันธ์ตามปกติ
เธอบอกว่าเธอกลัวสามีจะเสียใจสามีอยากมีลูกมาก
ก็เลยไม่กล้าบอกก็เลยโกหกมาเรื่อยนะคะ
เธอก็ขอยอมรับผิดที่สร้างเรื่องขึ้นมาขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน
สามีไม่มีส่วนรู้เห็นใดใดเลย ทั้งหมดนี่คือเราวางแผนค่ะ
คนคนรอบข้างเรานี่ไม่มีใครรู้เลยไม่มีไม่มีค่ะ
แฟนเขาผิดหวังด้วยค่ะพี่เพราะว่าแฟนเขาอยากมีลูกแบบ
มากมากแบบมากมากเลยอะค่ะเขาตั้งความหวังไว้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
รู้ตัวตลอดค่ะว่ามันผิดจริงมันอันนี้จริงค่ะพี่
แต่มันอึดอัดอะพี่มันมันพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้
มันอึดอัดจริงขอโทษทุกฝ่ายเลยค่ะพี่
ที่ที่ทำไปเพราะว่ามันมันคิดไม่ถึงจริงจริงว่ามันจะแบบ
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็บานปลายค่ะ นี่นะคะเรื่องของการแจ้งความเท็จนะคะ
เธอก็คุยกับนักข่าวที่โรงพักตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนที่จะเปิดใจแถลงแบบยาวๆนะคะ
ครับตำรวจก็นำตัวเตยไปส่งฟ้องที่ศาลแขวง
สุพรรณบุรีข้อหาแจ้งความเท็จและแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
แก่เจ้าพนักงานค่ะ นี่ยังไม่รวมกับที่โรงพยาบาลจะแจ้งความแจ้ง
ข้อหาอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะฮะเพราะทีแรกวันนี้บอกว่าจะไปค่ะ
ขอโทษทางโรงพยาบาลเขาแต่โรงพยาบาลบอกว่าโอ้โห
เยอะแยะไปหมดใช่นะครับหลังจากนั้นเธอก็ไปสารแล้วก็แถลงข่าว
ที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้ นะฮะส่วนผลการพิจารณาของศาล ใช่ค่ะ
ทุกผู้ชมครับหลังตำรวจนำตัวไปส่งฟ้องสารแขวงจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ทางผู้พิพากษาท่านได้ขึ้นบันลังและได้สั่งให้มีการสืบเสาะ พร้อมให้ประกันตัวโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์
นัดฟังคำพิพากษาอีกครั้ง ยี่สิบแปด มิถุนายนนะฮะ ยี่สิบแปด มิถุนายนมาฟังคำพิพากษานะครับ ค่ะ
โดยได้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ควบคุมความประพฤติในการสืบเสาะข้อมูลเพิ่มในระหว่างนี้นะครับ
ขณะเดียวกันช่วงบ่ายที่ผ่านมา ทนายสงการอัจฉริยทรัพย์
นี่ฮะทนายสงการในฐานะประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ

ทนายสงการใส่แมสนะฮะ
ค่ะแต่เป็นรูปปากรูปปากรูปจมูก

แต่เป็นรูปนี้เลยมีหน่งมีหนวด

วันนี้มาพบพลตำรวจตรีชมชวินปุระธนานนท์นะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี

เนื่องจากเป็นความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหาย
โดยทนายสงการเนี่ยเชื่อว่า
เรื่องนี้ฝ่ายหญิงทำคนเดียวไม่ได้
เนื่องจากฝ่ายชายมีการให้สัมภาษณ์ว่ามีการลูบท้อง
มีการขับรถกระบะวนในโรงพยาบาลเป็นลักษณะเหมือนกับการสร้างหลักฐาน
ว่าได้ไปที่โรงพยาบาล นอกจากนี้โรงศพขนาดเล็กที่เห็นเนี่ย
มันต้องสั่งทำเป็นพิเศษ นะ คือไม่ใช่ว่าปุบปับปุบปับจะหาซื้อกันได้ ค่ะ
แล้วพอเปิดห่อศพออกมาฝ่ายหญิงร้องไห้ทันที มันดูก็เห็นว่าเหมือนเป็นการแสดง
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ ไม่ได้มีแค่สองผัวเมียสองคนแน่ทนายสงการบอก
อันนี้นะฮะโทษนะฮะถือว่าเป็นการรู้ว่าไม่ได้มีความผิดทางอาญาเกิดขึ้น
แต่จดแจ้งกับพนักงานสอบสวน สำคัญนะครับเรื่องแบบนี้ฮะ
กระทั่งเอาภาพออกมาจากในระบบคอมพิวเตอร์แล้วมาตัดทอนปลอม
วันนี้เรามาเนี่ยเรามาเหมือนกับเป็นการกล่าวโทษยื่นหนังสือต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ในความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหายทั้งหมด ส่วนเรื่องหมิ่นประมาทก็เป็นของทางโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้อง
นี่ฮะทนายสงการก็ไปยื่นเรื่องยื่นเรื่องหนังสือกล่าวโทษกับผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี เราทำแมสแบบนี้บ้างได้ไหม ค่ะ ก็
แล้วมันขยับด้วยไงเวลาพูดก็เหมือนพูดจริงๆเลยอะ

หน้ากากแปลกมากเลยเห็นไหมมันจะขยับไปด้วยตอนพูด
นี่มีฟันด้วยนะยิ้มด้วยนะเห็นไหม มีหนวดด้วย
ทุกผู้ชมครับแต่ว่าทางฝั่งของสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
เมื่อสักครู่ก็อย่างที่เห็นพอลงมาจากศาลก็แถลงข่าว

ฝ่ายผู้หญิงก็คือเตยยืนยันว่าเธอรู้เห็นเป็นใจเธอทำคนเดียว

ส่วนฝ่ายผู้ชายก็ยืนยันว่าผมก็ไม่รู้จริงนะ
แต่จากนี้ไปก็คงจะต้องแยกทางกันแล้วล่ะ

ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี

หลังจากได้รับรายงานเรื่องนี้ได้สั่งให้เร่งตรวจสอบความจริงนะครับ
เพราะคิดว่าเรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
หลังตรวจสอบจากทั้งสองโรงพยาบาลที่ถูกกล่าวหากล่าวอ้าง
ทั้งโรงพยาบาลบางประม้า แล้วก็ เจ้าพระยายมราชเนี่ย ก็ไม่มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องราวต่าง
ตามที่ฝ่ายผู้หญิงเขาบอกเลยนะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดหลักฐานก็ชัดเจนนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเรียกตัวนางสาวกรกนกมาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วส่งฟ้องต่อสารแขวงจังหวัดสุพรรณบุรี
ส่วนความผิดต่อเนื่องเรื่องหมินประมาทหรือว่าผิดพรบคอมนำข้อมูลอันเป็นเท็จนะฮะ
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์การไลฟ์ต่างการปลอมแปลงเอกสารอีก ค่ะ
พวกนี้ต้องไปตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมนะครับ
นี่ฮะไม่ได้มีแค่นี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดโรงพยาบาลเขาเอาเรื่องขึ้นมา อีกเนี่ยขึ้น ไปไหม
โอ้โหมันจะมากมายหลายอย่างเลยนะครับ
นี่นะฮะที่ตำรวจท่านบอกมาในวันนี้
ดูแล้วเนี่ยผมว่าเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีสำหรับ ทุกๆคนเลย จริง นะคะ